ล่า มันมา

นา เรามองยอดโอ้เราอยากจะไปบอลโลกเราอยาก
บอลโลกแต่ฐานเรากลวงอะยังไงมันก็ลำบาก

มันยากเพราะว่าเราจะตั้งเป้ากันทุก สี่ ปีไปบอลโลก สี่ ปีบอลโลกเนี่ย

ไม่รู้ว่าเด็กเราจะไปถึงตรงไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่เริ่มเลยอะ มันก็ไม่มีโอกาสเลย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยค
แต่ถ้าไม่เริ่มเลย
นะ แต่นึกในใจว่า แต่มันเป็นความกดดันของโค้ชทุกคน
แต่พี่ไม่รู้ว่าเป็นความกดดันของแฟนบอลด้วยหรือเปล่า
ที่อยากจะไปบอลโลก อย่างรวดเร็ว
พี่ก็เลยคิดว่ามันเป็นธรรมชาติของของฟุตบอล
ณวันนั้นถึงบอกว่าอยากบอกซิโก้ว่า
คุณทำได้แค่นั้นก็โอเคแล้ว

เพราะอะไรเพราะว่าณวันนั้นเนี่ยนักเตะของเราเนี่ย
ยังไม่ได้แบบมี choice ให้พี่เลือกมากนัก
มีไม่กี่คนที่ที่เพิ่งเติบโตขึ้นมา
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำไมไม่คิดต่อ
เป็นเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมนะ
ผมบอกว่าพื้นฐานน่ะดีแต่พี่เป็ดบอกอะไรมะ
ถ้าอยากไปบอลโลกอะ บางทีมันอาจจะต้องไปไปคัดไซส์ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ
ซึ่งบอกเฮ้ยจริงเปล่าวะ
มีส่วนครับเอ่ออย่างบ้านเรามันไม่มี base เลยไง
มันมาถึงชุดใหญ่จะไปบอลโลก
ซึ่งก่อนหน้านั้นเราไม่ได้สร้างอะไรมาเลยนึกออกไหม
แต่ทุกวันนี้เราเห็นชุดที่ต่ำลงไปจากชุดชุดใหญ่เนี่ย
มันก็ยังดูสเปะสปะ ซ้อมที่ไหนใครเป็นโค้ชคุมแบบไหน
วิธีการยังไงอะไรเงี้ยมันไม่มีมาเลยอะไรเงี้ย
ซึ่งถ้าเราได้รับการฝึกอย่างถูกวิธี
แล้วก็ ต่อเนื่องขึ้นมาเป็น pattern ที่ที่ดีเพื่อมาถึงชุดใหญ่เนี่ย
ผมว่ามันจะเห็นภาพได้ชัดกว่านี้เยอะขึ้น
พี่พี่เคยให้คอมเมนต์หลายๆสื่อบ้างแล้วแหละ
คือการการสร้างระบบเนี่ยมันมีนะว่าวิธีการจริงๆแล้วเนี่ยในการบริหารจัดการเองเนี่ย

มันต้องทำโดยรวมองค์รวม
เพราะว่าถ้าเราจะไปบอลโลกจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำเยาวชน

จริงๆเราก็มีต้องมีการสร้างเยาวชนในแต่ละรุ่น
ตั้งแต่แปดขวบเก้าขวบสิบขวบไล่มา
ทุกสโมสรจะต้องสร้างไม่ใช่โรงเรียนสร้างนะ
ถ้ายุคสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีเลย
เพราะว่าแต่ละทีมคือหนึ่งคืองบประมาณน้อย
คือก็จะมีเจ้าของทีมคนเดียวที่จ่ายเต็ม
เพราะฉะนั้นการจะสร้างทีมเยาวชนเนี่ยมันยาก
แล้วก็แต่สมัยก่อนทีมเยาวชนก็คือทุกคนก็อยู่ในทีมโรงเรียนอะไร
มันไม่ค่อยได้เน้นมากส่วนใหญ่ก็จะเป็น ฟุตบอลทีมชุดใหญ่อย่างเดียวอะไร

แต่ว่าก็ในอีกมุมหนึ่งก็มันก็ต้องมีเวที
เขาได้มีโอกาสโชว์ผลงานมากกว่านี้หน่อย

โภชนาการ เทคนิค
เรื่องจิตวิทยา เรื่องของ วินัย
อันเนี้ยมันมันมันต้องห่อหิ้วไอ้เด็กกลุ่มนี้เพื่อให้มันใหญ่

คือจากเบสที่เป็นเด็กเยาวชน

ซึ่งบางทีมันไม่ถูกต้อง

บางทีอย่างฟุตบอลนักเรียนที่ผมเห็นเนี่ย

ต้องอย่างนั้นอย่างนี้จับเด็กวิ่งบ้างอะไรบ้าง
ซึ่งเด็กเรื่องร่างกายมันสร้างกันได้ในช่วงเวลาที่ไม่นาน

ให้เขาชอบมันต้องสร้างตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้
เด็กมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยโหฟุตบอลไม่สนุกละ
พอโค้ชจับวิ่งบ่อยๆไม่สนุกก็ไม่เล่นแล้วอะไรเงี้ย

โค้ชก็ชี้ให้ดูว่าเนี่ยเห็นไหมชุดใหญ่เขาวิ่งกัน
เดี๋ยวเราขึ้นไปชุดใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปวิ่ง
ตอนนี้เรายังอยู่เยาวชนอยู่ไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวได้วิ่งแน่ร่างกายอะสองสามเดือนก็สร้างได้แล้วอะไรเงี้ย
การจัดการแข่งขันระบบลีกภายในประเทศ

แต่ละลีกมีโควต้านักเตะต่างชาติกี่คน
เพื่อที่จะให้เปิดโอกาสให้นักเตะไทยได้ได้เล่นมากที่สุด

มีปริมาณพอไหมในในในเงินที่จะบริหารจัดการ
เยอะลีกแต่ไม่มีคุณภาพแต่น้อยลีกมีคุณภาพ

นักเตะก็จะมามีตัวเลือกเยอะ Physical ของฝรั่ง กับคนไทย
คือบ้านเขาเนี่ยวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาเข้าใจลึกซึ้งกว่าบ้านเรา

วิทยาศาสตร์การกีฬาในการในอาชีพฟุตบอลในการเล่นฟุต
มันก็จะเป็นทางของเขาแล้วก็
เขาจะรู้ชัดเจนว่าคนไหนเป็นยังไง

Background มาไม่เหมือนกัน แต่เขาก็จะมีข้อมูลเขาจะรู้ว่าใครเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็จะแบบวิธีการฝึกซ้อมหรืออะไรต่าง

ในคำถามที่บอกว่า physical มันสู้ไม่ได้แต่มันมีวิธี คือ วิธีการใช่ใช่
สมมติว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันสามารถปลูกฝังเรื่องพวกนี้ไปได้เรา ก็มีสิทธิ์อืม
ใช่ครับ ใช่แต่ว่าเราต้องสร้างมันตั้งแต่แรก นึกออกไหมพี่ ที่จะสู้เขาได้

ผมก็ไปนั่งดูขึ้นมาขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเสร็จปุ๊บปีแรกก็เลยบอกว่าใช้นะแต่ใช้ไม่เยอะ
เพราะปีแรกต้องยอมรับผมมาตอนครึ่งเล็กมั้ง

ก็เลยเอาพวกรีซอร์ดัสกรมาประคองก่อน
มียาหมัดหลำสมปองอะไรพวกนี้มาประคอง
สักครึ่งเล็ก แล้วเราก็ค่อยๆถอดออก
เด็กก็มาแตะไว้แตะเรื่องของบรรยากาศ
แตะเรื่องของกลิ่นไอของความเป็น ตำนานของพวก
ไอ้ซอพวกไอ้โก้ดัสกร
ที่มันรู้สึกว่าถ้ามันอยู่คนละที่

แล้ววันที่กลับมาเมืองไทย มาเล่นในลีกไทยอะ อืม อื
จากช็อกน้ำไหมจากการไปเจอการฝึกแบบอย่าง
นั้น การ training แบบนั้น วิทยาศาสตร์การกีฬาแบบ นั้นที่ซอบอกอืม อืม

แต่เราทำใจไว้แล้วว่ามันจะไม่เหมือนกัน
เราจะเราเราอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เหมือน mindset เราคิดไปแล้วว่ามันจะไม่เหมือนกันแน่ๆอะไร
คือมันง่ายเราไม่ได้มากำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย

แต่ว่าเราก็จะไม่ให้พวกเขากลืนเราไป
เรามุ่งมั่นยังไงแล้วก็ทำแบบนั้นพักผ่อนยังไง

แล้วเราได้ใช้ประสบการณ์อะไรของเราหรือความเป็นตัวเรายังไงวินัยของเราเนี่ย กับทีมกับกับเอื้อกับทีมกับรุ่นน้องกับ โอ้เยอะเลย เยอะ
เลยครับเยอะเลยครับตอนนั้นที่ เรา กลับ
มาเทโรตอนแรกเนี่ยพี่เขาก็มีความเก่าแล้วนะเขา

เราก็ได้ได้เรื่องของการเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยมามาช่วยด้วยที่เมืองไทยอะไรเงี้ย เพราะสมัยก่
ไม่ค่อยเล่นฟิตเนสใช่ไม่ค่อยเน้นคิดว่าเล่นในสนาม
คือสมัยก่อนเนี่ยนักฟุตบอลไทยจะเป็นอย่างนี้เลยว่า
วิ่งเยอะทำไม ก็เดี๋ยวต้องวิ่งในสนามอยู่แล้วตอนแข่ง
วิ่งตอนซ้อมอะไม่มีประโยชน์วิ่งในสนามแข่งดีกว่าอะไรเงี้ย
เล่นฟิตเนสเล่นทำไมเพราะสุดท้ายก็เตะบอลอยู่ดีไม่ใช่นักกล้ามอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันก็จะคิดความคิดคนละอย่างกันอะไรเงี้ย
แต่พอมาสมัยใหม่นี้ก็เขาเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
อะไรที่มันจะเป็นปัญหา เราเห็นรุ่นพี่อย่างที่ในในคริสตัลพาเลซเนี่ย
ผมเห็นรุ่นพี่หลายคนเก่งนะ แต่เจ็บโคตรบ่อยเลย
เข่าบ้างข้อเท้าบ้าง เราก็มีโอกาสได้คุยกับพวก physio ที่เขาดูแลอยู่อะ
บางทีเราสงสารเขานะคือเจ็บมานานแหละ
เดือนนะหายปุ๊บลงเล่นเจ็บอีกแล้วอะไรเงี้ยต้องเข้าห้องฟิตเนสอีกแล้วคือแบบแบบรู้สึกว่าเออก็เลยไปคุยมีโอกาสคุยกับ
เนสเขาอะไรเงี้ยโค้ชฟิตเนสเขาแนะนำว่าเออ นักกีฬาฟุตบอลเนี่ยที่จะเจ็บส่วนใหญ่หนักๆจะมีข้อเท้ามีเข่า เพราะฉะนั้นถ้าป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆก็จะดีเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อต้นขาข้อเท้าน่องอะไรเงี้ย
ครูพักรักจำมาตรงนั้นเราก็จะจำมาถ้าไม่อยากเจ็บ ก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อก่อนเพราะฉะนั้นตัดไฟจากต้นลมทุกอย่าง
ทำไมถึงเลือกเป็นเอ่อเป็นซอกับพี่โก้อะครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเขาเองก็สนิทกับบอลนะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้อย่างน้อยเด็กมันได้เห็นว่า
ระดับตำนานน่ะเขามีอะไร ได้คุยกัน ได้แตะกัน ได้ถ่ายทอดซึ่งกันและกัน
ทำไมญี่ปุ่นเกาหลีได้ไปสม่ำเสมอ
เขาสร้างมาทุกทุกรุ่น
ฉะนั้นเรายึดติดกับดาราคนใดคนหนึ่งมาตลอดไหม
วันนี้เนี่ยพี่พูดได้เลยว่าคนก็ยึดติด

ในทีมเนี่ยมันต้องมีแน่นอนละมันมีคนมองว่า

ทุกคนคือความสำเร็จคือความสำคัญของทีมเท่านั้นเลย

อันแรกที่ที่จะต้องเราต้องต้องประคบประหงม
ทีมชาติไทยขณะนั้นมีอันดับโลกอยู่ที่
หลายคนกำลังค้าแข้งต่างประเทศ
Dream Team เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับทีม
เขาเรียกว่าแห่งความฝันของวงการฟุตบอลไทย

ณตอนนั้นก็คือนักเตะดังในสโมสรต่างๆ
ก็คือ เขาเรียกว่าจะถูกดึงตัวออกมาเล่นทีมชาติ
ยากหน่อยเพราะอะไรเพราะว่า ทุกคนต้องเล่นสโมสร
ทีนี้เนี่ยทางสมาคมเองก็เลยคิดว่าให้ลุงหอยเป็นผู้จัดการทีม

โดยตอนนั้นมีณชัดเป็นโค้ช
แล้วก็ปลูกฝังในเรื่องของวินัยในเรื่องของความฟิต
วิ่งสู้ฟัด แล้วก็ สร้างแนวทางใหม่
ก็คือนักเตะทุกคนจะต้องใช้ชีวิตแบบนักเตะ ค่าอาชีพ
นักเตะที่แบบไปเล่นต่างชาติได้ก็คือทานแบบยุโรป
ตอนเช้าจะต้องกินสลัดกินอาหารฝรั่ง

ในฐานะที่ซอเป็นคนดูเป็นแฟนบอลณเวลานั้นน่ะ
ครับ เราคิดยังไงกับทีมชาติไทยนะเวลานั้นบ้าง
ประสบความสำเร็จที่สุดช่วงหนึ่งในในสายตาผม
เพราะว่า ตอนนั้นคือเราแข่งทัวร์นาเมนต์อะไรเราได้แชมป์หมด

ตอนก็เป็นช่วงที่แบบคนดูแน่นสนามสนามแตก

คือคนลงไปนั่งในลู่วิ่งอะไรเงี้ยตอนนั้นก็
ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยุคที่น่าจะบอลไทยค่อนข้างเฟื่องฟู
นักฟุตบอลสมัยก่อน

อาจจะน้อยกว่าในในยุคก่อนซึ่ง

นักบอลใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด

ทั้งที่คุณดูสวยกว่า

ใส่ใจในเรื่องของในสนามมากกว่าอีก

แต่ว่ามันมันจะบอกว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้
ผมไม่อยากว่า มันเหมือนคำถามว่า

ใจจริงอะผมอยากให้นักฟุตบอลรุ่นใหม่
กระแดะใช้ชีวิตเหมือนเหมือนนักฟุตบอลรุ่นเก่า
ว่าคุณเตรียมพร้อมยังไง

เพราะสมัยก่อนมันมันไม่มีสื่อแบบนี้นี่
มันไม่ได้เห็นโอ้โห ลูกทริค

กว่าจะหาได้แต่ละแต่ละคลิป
มันก็นานฟุตบอล พัฒนาขึ้นอืม

เพราะฉะนั้นคุณจะอยู่กับที่แล้วรอรับเงินเดือนอย่างเดียว
ผมว่ามันก็ไม่แฟร์กับเจ้าของทีมอยู่แล้ว

ที่สัมผัสมาเนี่ยรุ่นก่อนมีมากกว่าอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าทั้งระบบเยาวชนในสโมสร

มันก็พูดยาก สมมติว่าถ้ามองในภาพ
ใหญ่คือคนที่อะสมมติเป็นนายกสมาคมฟุตบอล คน
มันก็ยาก เพราะฉะนั้นทุกคนมีเวลาน้อยเขาก็เลยคิดว่าจะต้องทำเฉพาะชุดใหญ่อย่างเดียวอะไรเงี้ย
แล้วก็อีกอันนึงปัญหาบ้านเราคือ
ไม่เคยมีใครสานต่องานของกันและกัน

อ้าวพอขึ้นเสร็จปุ๊บว่าเอ๊ะมันหนาวว่ะลงอีก

พอยุคยุคโก้ต้องบอกว่าโอเคเป็นยุคหนึ่งที่ที่ทุกอย่างมานะ ผมก็ ต้องบอกว่าครับ
วงการเสีย timing ตรงนั้นไปเนี่ย ถ้าวันใดวันหนึ่งมันต้องตกลงแย่กว่าทุกวันนี้นะ ก็ต้องโทษว่าตัวสมาคมเองทำให้ timing
Timing ตรงนั้นคืออะไรครับศรัทธาของแฟนบอล มาเต็ม passion มาเต็ม นะครับผลงานมาได้ อืม
แล้วตอนนี้คืออะไรครับอ้าวกำลังจะไต่ใหม่ไต่ใหม่ด้วยอะไรครับ
อันนี้ข้อที่กังวลคือผมไม่ได้บอกว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่เก่งนะ
คุณจะไต่ใหม่ด้วยใครก่อน ยังนึกภาพไม่ออกเลย
ต่อให้ คุณเปลี่ยนนายกที่อาจจะเก่งแล้วทำงานไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์
เพราะฉะนั้น ก็บอกแล้วอาจจะเป็นไอซอก็ได้อ่ารีซอบอกว่ามึงอยากเป็นนายกนัก
แต่ซอถ้าเป็นก็ไม่รู้นะอาจจะภาพที่ผมพูดเนี่ยอาจจะเป็นเข้าหูหรือ
แล้วมันก็คิดอยู่แล้วว่าฟุตบอลมันคือทำอะไร แล้วมันอาจจะถึงเปลี่ยนคนรุ่นใหม่หรือเปล่า อืม
ตอนนี้อย่างสมาคมบอก นายกสมยศอยู่ พี่ตุ๊กจะเอาไหมปีพงศ์ผิวอ่อนก็เป็นคนเข้าใจฟุตบอล
สุดท้ายการเลือกตั้งนายกสมาคมมาจากอะไร
มาจากสโมสร sincere กับวงการจริงหรือเปล่า

คุณเลือกเขาเพราะว่า have ไหม
อันนี้ต้องกลับไปถามเรื่องของความจริงใจกับวงการกันว่า
ถ้าเมื่อไหร่คุณแฮปอย่างเงี้ยมันเหมาะสมหรือเปล่า

แต่ว่าไอเราก็ไม่อยากจะไปพูดเยอะ
เพราะว่ามันก็กลายเป็นถมน้ำลายใส่วงการ

คุณก็ต้องพยายามเอาคนที่มันรู้ฟุตบอล
แล้วก็มาทำด้วยความอดทนความด้วยความมุ่งมั่น

ผมผมรู้สึกเฉยๆแล้วรู้สึกแปลกใจว่า
จริงมันเป็นหน้าที่ของสมาคมที่จะต้องทำ
มันมีสามขั้นตอนที่จะไปบอลโลก
ฟีฟ่าเขากำหนด สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก

แล้วสิบเจ็ดปีชิงแชมป์โลกไปยัง เราสร้างกันแล้วยัง
ดังนั้นที่บอกว่าวันนี้เราถึงว่าเมื่อกี้เราก็พูดถึงเรื่องการสร้าง
บอลโลก สิบเจ็ด ปีก่อน พอ สิบเจ็ด ปีมันได้ไป
บอลโลกแล้ว ยี่สิบ ปีมันก็ได้ไป เพราะมันเจอกันในรุ่นของมัน

ฉะนั้นวิธีการที่จะไปชุดใหญ่เองเนี่ย

วันนี้เรามีนักเตะที่เพียงพอหรือยัง

ฉะนั้นเราจะสร้างทีมชาติแบบไหน

ไม่งั้นจะรู้สึกได้เลยว่าพอเปลี่ยนนายกปุ๊บอ่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เอานโยบายเปลี่ยนทำนู่นทำนี่
คือมันเลยกลายว่ามันมันฉาบฉวยกันหมด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเจอก็คือซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
แล้วสุดท้ายก็โดนด่าแล้วด่าอีกก็ทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็แล้วแต่
ถ้าหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่านโยบายคือเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
ในอนาคตผมอยากให้นายกเองเนี่ยมีมีองค์ความรู้เรื่องของฟุตบอลจริงๆ
แล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อฟุตบอลมันต้องทำอะไรก่อนหลัง
คุณอย่าหวังแล้วครับไอ้ปลายเหตุเนี่ยไอ้แผนระยะสั้นคุณทำไปเถอะ
ยังไงคุณโดนด่าอยู่แล้ว คุณข้ามอาเซียนไม่ได้ คุณข้ามข้ามยังไงอะ
คุณก็ต้องชนะทุกรายการก่อน แล้วคุณค่อยอาชนะไปก่อนนะมึงเตะถ่วงให้ก่อน
เดี๋ยวกูจะสร้างคนรุ่นใหม่มา พอสร้างรุ่นใหม่เสร็จปุ๊บอืม
อ่าพอไอ้นี่โรยลาไอ้นี่ขึ้นมาแล้วก็ลืมได้แล้วอะโอเค
อันนั้นมันถึงจะเป็นเป็นเป็นลักษณะที่มันมันชัดเจนขึ้น
แต่ทุกวันนี้ยังลำบากเลยนะอาเซียนแล้วคุณจะไปฝันอะไร
แฟนบอลสามารถออกความเห็นได้และยิ่งยุคนี้
เซียนมีหมด ก็เป็นความคิดของเขาเหมือนกันก็ต้อง
ต้องแอบฟังแต่ไม่ได้บอกเอาทุกเรื่องมามามาสุม

เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องทำ

มันต้องมีรูปธรรมมากกว่านี้
มันต้องมีความเสถียรมากกว่านี้

คิดไปถึงว่าเราสามารถแบบไปได้ไกลกว่านั้นไหม
เอ่อ ยากนะพี่

เรายังมีความหวังไหมในการที่จะได้เห็นฟุตบอลไทยไปบอลโลก

จะผ่านไปจริงๆเนี่ยว่าตอนนี้มันยาก

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มโอกาสมากขึ้น

อย่างญี่ปุ่นเกาหลีซาอุอิหร่านพวกนั้น

เราก็ต้องคือเราต้องเริ่มสร้างรากฐาน

เริ่มสร้างรากฐานตั้งแต่วันนี้ได้แล้ว

เราจะต้องสร้างฟุตบอลให้มันเป็นวัฒนธรรมฟุตบอล

แต่ว่าผมก็ก็คิดว่าคงอีกสักพักแหละ

เอาให้ระดับเอเชียเราได้ได้อยู่ตรงนั้นสม่ำเสมอก่อน